เรื่องราวของลุงพลกันก่อน

ก็ยังอยู่ในการควบคุมตัวอยู่คุณผู้ชม
ลุงพลก็มีภาวะความเครียดเล็กน้อย

พร้อมจะรายงานสดเข้ามาติดตามพร้อมกัน
กับคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานสดมาจากสพกกตุมที่มุกดาหารครับ

ที่บริเวณชั้นสองของ

ของทางด้านตัวของลุงพลเองนะคะที่มีการถูกกักตัวอยู่ที่นี่
วันนี้ต้องบอกว่ามีอาการเครียดเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทางด้านครอบครัว
บอกว่าเตรียมหลักทรัพย์ซึ่งเป็นที่ดินมูลค่ากว่าเจ็ดแสนบาทเนี่ย
ในการที่จะประกันตัวในชั้นของศาลที่จะมีการยื่นคำร้องฝากขังต่อสารในวันศุกร์นี้นะคะ
เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูภาพบริเวณด้านหลังนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าที่บริเวณชั้นสองนะคะ
ของอ่าโรงพักกกตูมนะคะก็เป็นสถานที่แรกค่ะ
ที่ลุงพลต้องใช้นอนคืนนี้แล้วก็คืนถัดไป
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มายังโรงพักกกตูมเมื่อเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
เพื่อที่จะควบคุมตัวชั่วคราวนะคะระหว่างรอส่งตัวฝากขังต่อสาร
จังหวัดมุกดาหารในช่วงเช้าของวันที่สี่มิถุนายนนี้
ก็คือวันศุกร์นี้นะคะจากการสอบถามผู้ที่ขึ้นไปเยี่ยมลุงพล
ก็ทำให้ทราบว่าลุงพลนั้นนอนอยู่ภายในห้องคุมขัง
รับว่ามีอาการเครียดเล็กน้อยนะคะ
ซึ่งก็เป็นปกติของคนทั่วไปที่ถูกจำกัดอิสรภาพค่ะ
กว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งกับการอยู่เคียงข้างลุงพล
ที่โรงพักกกตูมเมื่อเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที
นางสมพรหลาโพค่ะภรรยาของลุงพล
ก็เดินทางออกจากสถานีตำรวจภูทรกกตูม
ท่าทีของป้าแตนวันนี้ต้องยอมรับว่าดูเหนื่อยล้า
แล้วก็อิดโรยอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามถึงการยื่นประกันตัวลุงพล
แตนบอกว่าลุงพลนั้นมีกำลังใจดี
แล้วก็ยื่นประกันตัวในชั้นศาล

แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นหลักทรัพย์ชนิดใด
ก่อนที่จะเคลื่อนรถจะเคลื่อนตัวออกไปในทันทีค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนางสมพรหลาโพ

ลุงตลอดทั้งวันแกได้กินข้าวแกเหนื่อยแกบ่นอะไรไหม
ไม่ไม่ก็คุยกันปกติก็หัวเราะอยู่กับทนายอยู่ก็
ก็มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างที่เราคิดไว้อะ
ไม่ได้มีความเครียดหรือว่าไง
ก็ไม่ได้มีค่ะมีแต่นักข่าวเครียดกัน
แต่เมื่อวานเราเราเราออกจากกกอกกี่โมงคะหรือว่าพวกหนูก็อยู่กันข้างหน้าไม่เห็นเลย
นอนหลับกันหมดใช่ไหม
ใส่แบบเลิกเวลาเลิกงานแล้วก็นอนกันอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ค่อยเห็น
ทำไมเราถึงตัดสินใจไปกรุงเทพครับผม?
ก็เห็นกระแสข่าวมันมาแล้วก็คิดว่าเราปรึกษาทนายอยู่ใกล้ทนายน่าจะดีกว่า
ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเดินทางไป
ส่วนทางด้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความในคดีนี้
แล้วก็เป็นคีย์แมนคนสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นคนพาลุงพลเข้าไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าลุงพลไม่ได้เครียดอะไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กำลังใจดีซึ่งป้าแตนก็ได้มีการเตรียมหลักทรัพย
เป็นที่ดินมูลค่ารวมกว่าเจ็ดแสนบาท
เพื่อที่จะขอประกันตัวลุงพลในชั้นฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาสิบนาฬิกา
ทนายสิทธาก็จะเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะ
เพื่อที่จะเยี่ยมแล้วก็ให้คำปรึกษากับลุงพลด้วยค่ะ
ในวันพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือมีรายงานว่ามีความเคลื่อนไหว
จากความเคลื่อนไหวของทนายสิทธาแล้ว
ทางตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็จะลงพื้นที่เพื่อที่จะตรวจที่ดินบริเวณด้านรอบของบ้านลุงพลด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ก็บอกว่าเตรียมที่จะลงพื้นที่บ้านกกอก
ไปยังบ้านของนางสาวิตรีวงศรีชาและนายอนามัยวงศรีชา มันดาแล้วก็บิดาของน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งก็จะเป็นการไปให้กำลังใจรวมไปถึงนำทนายความไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้ก็จะต้องจับตาในส่วนของความเคลื่อนไหวต่างในบ้านกกอกนะคะ
ว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากสถานีตำรวจภูทรกกตูมค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ก็คงต้องติดตามต่อกันในวันพรุ่งนี้
แต่ว่าวันนี้ลุงพลก็ต้องนอนที่สพกกตูมนะฮะ
ถูกต้องคือเป็นที่แน่นอนแล้วล่ะว่าคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้เนี่ยต้องนอนอยู่ที่สภกกตูมก่อน
แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้น
ลุงพลจะต้องเดินเกมไปทางไหนหรืออย่างไรบ้างเนี่ยนะคะถ้าลองมาดู